อย่างที่สอนหนึ่งบอกไปนะคะนอกจากคนสุนัขแมว
ยังมีสัตว์อื่นที่มีความเสี่ยงที่จะติดโรคพิษสุนัขบ้าได้นะคะ
ทำให้เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าภูฟ้าในจังหวัดน่าน
ตอนนี้พยายามให้การช่วยเหลือลิงวอกเพศผู้นะคะ
วอกตัวนี้เขาถูกทิ้งไว้ในเขตนี้แหละ
เขาบอกว่าอยากจะช่วยเพราะกลัวมันจะไปติดเชื้อพิษสุนัขบ้า
ลิงวอกเพศผู้น้ำหนักประมาณสี่กิโลกรัม
อายุ สองถึงสาม ปีอยู่ในสภาพอิดโรยค่ะ
คาดว่าน่าจะหาอาหารกินไม่ได้
จากนั้นเจ้าหน้าที่นำตัวเข้ามา
แล้วก็เอามาฉีดวัคซีนป้องกันโรค
แล้วก็จับใส่กรงเตรียมนำส่งสถานี

เจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าภูฟ้า
คาดว่าเจ้าลิงตัวนี้อาจจะกลัว
เจ้าของลิงตัวนี้นะคะอาจจะกลัวความผิด
เนื่องจากการลิงก์เลี้ยงวอกตัวนี้ไม่ได้รับอนุญาต
ประกอบกับช่วงนี้โรคพิษสุนัขบ้าระบาด
เกรงว่าอาจจะกลัวว่าลิงตัวนี้จะมากัดเจ้าของเอง

ก็เลยแอบเอามาปล่อยทิ้งไว้ที่ลานดูดาวของอุทยานแห่งชาติดอยภูคา
สำหรับลิงวอกเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองประเภท
สัตว์จำพวกเลี้ยงลูกด้วยนมลำดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ค่ะ